ดูความสวยงามยังอยู่ที่เดิม

ถูกต้องค่ะเพราะว่าที่โคราชนะช่วงนี้กำลังเตรียมทำพิธีประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา
ตอนนี้นะคะหลายหน่วยงานเลยกำลังพากันทำเทียนแห่เทียนเข้าพรรษา

ตอนนี้เด็กน้องเยาวชนก็มาร่วมกันทำด้วยนะคะ
สวยงามอลังการเรียกได้ว่าผลงานของเด็กไม่แพ้ผลงานของผู้ใหญ่เลยนะ
น้องหนูเรียกได้ว่าจะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อที่จะมาร่วมกันทำเทียนพรรษา
ถูกต้องเนี่ยเป็นน้องที่นักเรียนโรงเรียนบัวใหญ่ที่จังหวัดนครราชศรีมา
บางคนก็แกะสลักเทียนบางคนก็เป่าเทียนบางคนก็ประกอบเทียน
แบ่งหน้าที่ทำคนละไม้คนละมือเพื่อให้เทียนพรรษานี้เสร็จทันที่จะใช้ในขบวนแห่ประเพณีเข้าพรรษาประจำปี สองพัน
คุณครูผู้ฝึกสอนก็คือคุณโกเมนฐานมั่นนะคะ
อยู่ที่โรงเรียนบัวใหญ่นี่แหละรายงานวิชาการงานและอาชีพเป็นรายวิชาการงานและอาชีพ
คุณครูบอกว่าทำแบบนี้มาสี่สิบปีแล้วนะ
เป็นการส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาให้เด็กนั้นได้เรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริง
ปฏิบัติจริงแล้วก็ได้เรียนรู้เรื่องราวพระไตปีดกด้วย
ตอนที่นำมาร้อยเรียงเป็นเรื่องราวเนี่ย
เป็นตอนที่พระพุทธเจ้าเสด็จไปโปรดองค์คุลิมารให้เด็กเนี่ย
ได้รู้จักว่าองค์คุลิมาเนี่ยแม้จะเคยเป็นโจรฆ่าคนมามานับไม่ถ้วน
ถือว่าเป็นการร่วมกันทำจิตอาสาแล้วก็ได้แสดงความสามารถ
ในเรื่องของงานพุทธศิลป์งานศิลปะแบบนี้
เห็นแล้วก็ต้องชื่นชมฝีมือน้องแล้วก็ชื่นชมความตั้งใจของน้องด้วย
แล้วก็ใครอยากจะไปชมความสวยงามของเทียนเข้าพรรษาต่างเหล่านี้นะ
เดี๋ยวที่จังหวัดนครราชศรีมาเขาก็จะมี
เขาก็จะมีนะในช่วงของถ้าไม่ผิดนะ
หกถึงสิบเจ็ด กรกฎาคมนะในปีนี้

เลย ตรง วันเลย นะคะหลายๆที่ก็มีการจัดงานซึ่งจริงๆแล้วมันก็ดีนะทำให้เด็กๆหรือเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยได้อนุรักษ์แล้วก็หวงแหนศิลปะวัฒนธรรมด้วยนะคะ
เป็นประเพณีดีเนาะที่สื่อสารกันไปเดี๋ยวเราก็จะมีมานำเสนอให้คุณผู้ชมติดตามกันด้วยนะจ๊ะ